คือวันนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนักหลายรายการเลยนะ
แล้วมันก็เลยมีประโยคเด็ดไฮไลท์หลายประเด็นมาก
แต่ขอพูดถึงไฮไลท์สำคัญของวันนี้ก่อนก็คือเรื่องของการเปิดตัวทนายความ
ทนายกระดูกเหล็กทนายอนัญชัยชัยเดชจะมาดูเรื่องคดีความให้กับบิ๊กโจ๊กนะคะ
รวมถึงตำรวจทั้งแปดนายที่ถูกออกหมายจับที่เป็นตำรวจลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กด้วย
คือจะดูให้ทั้งหมดเลยอะค่ะภาพรวมก็คือเหมือนกับว่าจะมีการฟ้องกลับด้วย
นี่นะคะที่สโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรบอกว่า
มอบหมายให้ทนายอนัญชัยชายเดชเป็นทนายความ ในการยื่นคำร้องขอศาลไต่สวนการละเมิดอำนาจของศาลอาญากรุงเทพใต้
ในการขอออกหมายจับและการขอออกหมายค้นของชุดปฏิบัติการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาก็คือเช้าวันจันทร์
โจ๊กบอกว่าเป็นการขอหมายที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ในหมายจับเนี่ยไม่มีการระบุยศหรือตำแหน่งของตำรวจทั้งแปดนาย
มีการตั้งข้อสังเกตว่าการขอหมายค้นจากศาลอาญาเพื่อค้นบ้านพักของบิ๊กโจ๊กย่านวิภาวดีรังสิต
ทำไมไม่แจ้งศาลว่าเป็นที่พักของรองผบตรเหมือนกับหลอกศาลหรือเปล่าให้ข้อมูลไม่จริงกับศาลหรือเปล่า
ทีนี้บิ๊กโจ๊กก็เลยมองว่ามันเหมือนกับว่าร่วมกันปกปิดข้อเท็จจริงต่อสารเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ

ไม่ได้เข้าใจไหมอยู่อยู่จะไปออกหมายค้นบ้านผม โดยที่ไม่มีข้อหามันก็ค้นไม่ได้มัน
ก็ไม่ออกให้ก็เลยต้องออกว่าออกหมายค้นเพื่อต้องการจับกลุ่มผู้ต้องหาเพราะรู้อยู่แล้วว่า
อันนี้มันคือบ้านผม ถูกไหมครับนะ
อ่าก็เลยมาออกหมายจับเพื่อจะมาจับตัวบุคคลตามหมายจับที่บ้านผม
แล้วก็เป็นการปกปิดข้อเท็จจริงให้ศาล
ที่ถูกควบคุมตัวแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาทั้งแปดนายเนี่ย
โทรศัพท์มาคุยและขอโทษที่ทำให้บิ๊กโจ๊กเดือดร้อนไปด้วย
แต่ก็ไม่ได้ตำหนิลูกน้องบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัว
อันไหนที่เขาไม่ผิดก็ต้องดูแลอันไหนผิดก็ต้องไปพิสูจน์
นักข่าวถามว่าบิ๊กโจ๊กจะเอาคืนไหม
โจ๊กบอกว่าคือบิ๊กโจ๊กรู้แล้วว่าใครเป็นคนสั่งการ
แต่ไม่อยากทุบหม้อข้าวของตัวเอง
ถ้าเปิดเมื่อไหร่ตายทั้งสตช.
มันเลยเป็นประโยคไฮไลท์ที่แชร์กันในโลกออนไลน
โจ๊กบอกว่าถ้าเปิดเมื่อไหร่ตายทั้งสตช.
จะอยู่กันลำบากอยากให้ตำรวจน้องมีทางเดินบ้าง
ผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเอง
คือผมอยากให้ตำรวจที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้มีทางเดินบ้าง
ถ้าผมทุบหม้อข้าวเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะ

แล้วผมก็สงสาร น้องๆผู้กำกับนะ จะอยู่กันอย่างลำบาก
คำคำว่าเอาคืนหมายว่าต้องไปเปิดคดีใหม่ถูกไหม
ต้องไปไล่ล่าใหม่ถูกไหมครับ
เขาทำผมเรื่องนี้ผมรู้ว่าเฮ้ยเส้นทางงานเงินของคุณเนี่ย
มันไปถึงใครนะวันนี้ผมมีเยอะนะครับ
ว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันไปถึงใครเป็นหลายร้อย นะครับ
แต่ถ้าผมเอาคืนผมต้องไปเปิดตรงนั้น
ทีนี้ประเด็นเรื่องของเฮียแตม
ที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านที่บิ๊กโจ๊กอาศัยอยู่ที่วิภาวดีหกสิบทั้งห้าหลัง

คือบิ๊กโจ๊กยืนยันว่าคือรู้จักกับเฮียแตมมานานตั้งแต่สมัยเป็นสารวัตร
แม้ไม่ใช่ญาติทางสายเลือดแต่นับถือกันเป็นญาติผู้ใหญ่
เมื่อก่อนเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกอยู่แฟลต์ตำรวจวิภาวดี
พอภารกิจเยอะก็ออกมาอยู่บ้าน
พ่อตายกที่ดินให้ภรรยาสิบไร่ที่พุทธมณฑลสายเจ็ด
แต่ยังไม่ว่างเลยยุ่งมากเลยยังไม่ได้สร้าง
ถ้าจะไปซื้อบ้านก็เสียดายเงิน

ก็ถามเฮียแตมว่ามีไหมมีที่ไหนบ้าง
เฮียแตมบอกเนี่ยมีที่นี่ก็เลยเห็นว่าอยู่ใกล้
ก็ขอเช่าห้าหมื่นบาทสองหลังที่ตัวเองอยู่
ค่าน้ำค่าไฟจ่ายเองนะคะส่วนอีกสามหลัง
ก็แบ่งสองหลังไว้เก็บของไม่ได้มีใครนอนส่วนอีกหลังที่ว่าง
คุณพ่อของบิ๊กโจ๊กป่วยหนักก็เลยให้มาอยู่แทน
พอคุณพ่อเสียชีวิตก็ว่างสรุปคือบิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้
ใช้บ้านแค่สองหลังเท่านั้นแล้วก็ย้ำว่าแหมไม่มี
ตำรวจเอกคนไหนมาอยู่บ้านทาวน์ฮาวส์แบบนี้หรอก
แต่ที่ไม่ซื้อบ้านไม่ใช่ไม่มีตังค์แค่ไม่อยากฟุ่มเฟื่อย
ทนายอนัญชัยบอกว่าได้รับมอบหมายให้ดูแลในสองส่วนเลยนะคะ
คือดูแลเรื่องกรณีที่มีบุคคลไม่หวังดีมากลั่นแกล้ง
และเรื่องของการค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก
ส่วนที่สองก็คือเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาที่โดนออกหมายจับแปดคน
ก็ต้องมาดูว่าส่วนไหนมีข้อพิรุษ
หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีความผิดก็ว่ากันไปตามความผิด
จะไม่ปกป้องคนทำผิดแน่นอน
แล้วก็บอกว่าจะมีการตั้งวอรูมค่ะ
วอรูมทีมทนายความ
นี่นะคะ จะดูการให้สัมภาษณ์ของแต่ละคนเลยที่ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเนี่ย
ถ้าใครพาดพิงเข้าข่ายหมินประมาทหรืออะไรแบบนี้
จะฟ้องหมดนะ จะฟ้องร้องดำเนินคดีนะคะ ไม่หนักใจครับ เพราะว่าไม่หนักใจอย่างหนึ่งเนี่ยผมดูทั้งระบบนะครับ เราจะจัดทีมทนายขึ้นมา ทั้งหมดเลย
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังจะแต่งตั้งพบตร.
ทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่เกิด

ผมว่านักข่าวทุกคนนะฮะ
รู้ประชาชนรู้ไม่ใช่ไม่รู้นะครับ
อย่ามาพูดว่ามันเป็น เรื่องจริง
เกิดตอนนี้พอดีครับ
อยู่เนี่ยคุณไปค้นบ้านท่านเนี่ย
คุณไม่รู้เหรอเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
คุณไม่รู้ว่าเป็นบ้านของใคร

ส่วนตรงนี้เป็นประโยคเด็ดประโยคไฮไลท์ของทนายอนัญชัยวันนี้
ทนายอนัญชัยบอกว่าไม่ต้องกลัว
งานนี้ผมเอาอยู่

แล้วก็เปลี่ยนฉายาให้บิ๊กโจ๊กด้วยนะ

เปลี่ยนแล้วนะโจ๊กอัคคณี

เปลวเพลิงเผาทุกสิ่งทุกอย่าง

นายอนัญชัยตั้งให้ใหม่ โจ๊กอัคคณี

เส้นทางการเงินจากขบวนการเว็บพนันออนไลน์

แปดนายที่เป็นลูกน้องของบิ๊กโจ๊กเนี่ย

ที่โอนเงินไปเป็นค่าใช้จ่าย

ตำรวจที่เป็นลูกน้องเหมือนกับเป็นเลขาบิ๊กโจ๊กด้วยเนี่ย

จะให้เงินเข้าไปเดือนหนึ่งล้านกว่าบาท ค่ะ

แต่ไม่รู้รองคริสเนี่ยไปหมุนเงินไม่ทันหรืออะไรยังไง

บัญชีม้าพวกเว็บพนันออนไลน์ได้ยังไง

เงินจากบัญชีม้าเนี่ยไปโอนค่าใช้จ่าย
แต่คำถามก็คือว่าโอ้โหท่าน
ท่านให้เงินลูกน้องเดือนละล้านกว่า ล้านหกอย่างนี้เลยเหรอนะ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายหรือค่าทำคดีนะฮะเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กวันนี้ก็พูดถึงนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเงินจำนวนนี้เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ
เป็นเงินส่วนตัวเป็นเงินของตัวเองจริงถามว่าเอาแล้วเอาเงินมาจากไหนมากมายอะไรขนาดนี้ในแต่ละเดือน
บิ๊กโจ๊กบอกเป็นเงินของเมียนะฮะ เงินของภรรยาของท่าน ก็คือดรสิรินัดดาหักพานนะครับ
หรือว่าดรกุ๊บนะฮะ คือทางบิ๊กโจ๊กบอกว่าครอบครัวของภรรยาเนี่ยมีมรดกรวมกันเกือบพันล้าน
หลังจากที่พ่อตาหรือคุณพ่อภรรยาเสียชีวิตแต่มรดกเนี่ยยังไม่ได้แบ่งกันนะฮะ
ก็เงินจำนวนนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มาจากเว็บพนันอย่างแน่นอน
แม้ว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนจะมาขอซื้อที่ดินที่บ้านมูลค่ากว่าร้อยล้านก็ยังไม่ขาย
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืนยันว่าไม่ได้เดือดร้อนจนถึงขั้นต้องไปรับเงินของพวกทำเว็บพนันออนไลน์
ขนาดคนจะมาซื้อที่ดินเป็นร้อยล้านยังไม่ขาย ภรรยาก็มีมรดกจากทางพ่อตาเนี่ยเป็นพันล้าน อืมค่ะ ก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนันวันนี้เราต้องตั้งต้นว่าเขาลัง ก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนันวันนี้เราต้องตั้งต้นว่าเขาลังบอกว่าผมเอาเว็บพนันมาใช้ทำงาน ก็เงินเว็บพนันมันมีแค่สามล้านกว่าแต่ทั้งปีเนี่ย

กิจ พ่อผมก่อนเสียก็ให้พระไว้อะไรไว้ผมจะไปขายก็ได้อะไรก็ได้ อืมคนก็เลยไปเปิด
ว้าภรรยาบิ๊กโจ๊กกันในโลกโซเชียลนะคะท่านก็มีธุรกิจร่ำรวยจริง